ไปดูตัวเลขต่างที่เชื่อมโยงกับเรื่องของคุณทักษิณหน่อยกันแล้วกัน

เราก็กำลังเสนอข่าวการเมืองอยู่
เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมือง นะฮะ โอเคโอเค
คุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เกิด ยี่สิบหก กรกฎาคมปี สองสี่เก้าสอง นะฮะปีนี้ก็ครบ เจ็ดสิบสี่ ปี
โอ้จดไม่ทันแป๊บนึงยี่สิบหกกรกฎาคม
นี่เอาดูหน้าจอนี้ หน้าจอไว้เลยอ๋อแคปเอาแคปเอา
อายุเจ็ดสิบสี่เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสาม
นี่นะฮะแล้วก็เป็นเมื่อปีพศ๒๕๖
ดำรงตำแหน่งห้าปีนะครบสี่ปีแรกกับสมัยที่สองได้อีกสักปีนึง

คุณทักษิณออกจากประเทศไทยครั้งแรกเลยนะฮะ
ช่วงนั้นเนี่ยสิบเก้ากันยายนสองห้าสี่เก้าที่ถูกรัฐประหาร
ไปประชุมอยู่ที่ต่างประเทศ ค่ะ แล้วกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิก้มกราบแผ่นดินอะยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าห้าหนึ่ง ค่ะ
ออกไปอีกครั้งบอกขอไปดูโอลิมปิกที่ปักกิ่งของจีนแล้วก็ญี่ปุ่น
ระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมถึงสิบสิงหาคมสองห้า
แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยค่ะนี่นะฮะ
ถ้าจะนับระยะเวลาไม่สิบเจ็ดก็สิบห้าแล้วแต่ว่าจะนับช่วงเวลาไหนนะ

ก่อนหน้านี้คุณทักษิณเคยประกาศจะกลับประเทศไทยมาทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะ
แบบที่เป็นข่าวเลยนะ จนกระทั่งวันนี้นะครับ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิงหาคมนี่เดือนแปด อะเอาเข้าไปเอาละจพร ค่ะ ใช่
เงินเดือนยังไม่ออกนะยี่สิบสองอะ วันนี้ก็เดินทางกลับไทยนะฮะด้วยเที่ยวบินอะไรนะ
ยังอีกเหรอโอ้โห เอาแบบสากลก็ ศูนย์แปดจุดศูนย์ห้า ถึงดอนเมือง ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เออเอาสิอะ มา
จอดสนิทโอ้โห แบบเก็บลงเก็บล้อนิ่ง เอาแบบจอดสนิทเลยนะ ล้อไม่หมุนเลยยัดเลย
เท้าเหยียบแผ่นดินตอนลงจากเครื่องแล้วแตะพื้นแผ่นดิน
เท้าแตะดีกว่าเดี๋ยวเท้าแตะดีกว่า อ่าศูนย์เก้าจุดสองห้า แม่ พอหรือยัง ค่ะ ยัง
ยังอะไรอีก รถคันไหน รถไง อ้าวก็รถที่เขานั่งอะสิ
ฟอร์จูเนอร์สีดำน่ะเหรอ อารัชพรเอาขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ
คนเขาอยากดูทะเบียนรถกันจะบอกให้ ตราโล่
ตอนแรกมีคนคิดว่าเอ๊ะคุณทักษิณนั่งรถส่วนตัวไปเหรอ
อันนี้รถรถตราโล่คือรถของตำรวจถูกไหมคะ
ต้องไปสารดีกาเพราะต้องไปฟังเรื่องสามคดี
รวมสารท่านบอกติดคุกทั้งหมดเนี่ยแปดปี
จริงสิบนะ แต่เขามีนับซ้อนด้วยก็เหลือแปดปี
อ้าวท่านผู้ชม หมดแล้วเหรอคะ?
เราติดตามข่าวสารด้านการเมืองกันอยู่นะครับ
เรากำลังคุยข่าวการเมืองกันอยู่ ค่ะ
เอามาฝากกัน เป็นรายละเอียดละเอียดละเอียดนะคะ